กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเพลงต้นฉบับ
ร้องผิดได้หนึ่งคำเปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
ครับกลับมาแล้วกลับมาตามคำเรียกร้องนะครับป๋าหนุ่มและสาวเป๊กนะครับ วันนี้นะครับเสาร์อาทิตย์หยุดอยู่บ้านนะครับเปิดมาทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีทั้ง
วันเลยนะครับพบกับรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต มาปลุกมาปลุกอารมณ์มาปลุกกำลังนะครับในตัวของคุณนะครับ
ในช่วงหัวค่ำแบบนี้นะครับทั้งสองวันเลยมาดูเรื่องราวของนักสู้ชีวิต
ที่ได้ร่วมรายการของเราว่าเขามีชีวิตที่ลำบากลำบลขนาดไหน
เพื่อเป็นพลังในการที่จะสู้ชีวิตของคุณผู้ชมเองนะครับ
ถ้ามีพลังคิดสู้เมียอาจเสียชีวิตถ้าอยากสู้ชีวิตร้องให้ครบสิบ

ช่วงหลังนี้มาเรียกว่าประสบความสำเร็จมา
ครั้งแรกเนี่ยเสียน้ำตาไปแต่จากไปด้วยรอยยิ้มทุกคนเลย
วันนี้ก็มาพบกับนักสู้ชีวิตคนล่าสุดของเรากันเลยนะครับ
เป็นสุภาพสตรีกันบ้างจะเป็น

ชื่อวิมลพรนามสกุลศรีวิชัย ชื่อเล่นเล็กค่ะ
มาทำงานรับจ้างขุดมันอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ให้รถไถเขาไถไปแล้วเราก็เก็บตามแบกขึ้นรถ
แล้วเขาให้เป็นตันตันละสองร้อยกว่าบาท
สองวันก็ได้ตกคนละสามร้อยกว่าบาท
สถานที่ขุดมันก็อยู่ตามไร่ตามป่า
กางเต็นท์กางนี่นอนเอาลำบาก
แต่ก็ต้องทน ถ้าไม่ทำก็ไม่มีคนหา
แฟนไปทำงานเขาตกหลังคาหลังหักกระดูกเคลื่อน

พ่อแม่ก็อยู่บ้านก็ทำอะไรไม่ไหวแล้ว
เหนื่อยแค่ไหนก็ ต้องสู้
ตามีลูกสามคน คนโตหายไปแล้ว
สาบศูนย์ไปเลยเจ็ดปีโดยโดยไม่รู้เรื่องรู้ราวว่าหายไปไหน
คนสุดท้องก็คือเล็กนี่แหละ
แต่เล็กแต่ก่อนเขาก็เคยทำงานอยู่กรุงเทพ
พอรู้ว่าตากับยายทำงานไม่ได้เขาเลยกลับมาอยู่บ้าน
ก็ทำงานรับจ้างนิดหน่อยตัดอ้อยบ้างขุดมันบ้าง
พอได้เลี้ยงดูตากับยายกับหลานของเขาเนี่ยนะ
บ้านเรานี่เป็นหนี้อยู่หนึ่งแสนบาท
เพราะว่าหลานลูกของเล็กนี่แหละมีเรื่องกับผู้หญิงไปทำเขาท้อง
ผม
ชื่ออาร์มนะครับเป็นลูกของคุณแม่เล็กครับ

จะติดคุกก็เลยเอานาไปจำนองเขา

ยายก็คิดว่า เอ๊ะยังทำยังไงเนาะ
กูจะได้ที่นาคืนกูจะไปทำอะไรเนาะ

ยายแก่ปานนี้ยายไม่มีปัญญาจะหาแล้ว
อยากขอบคุณที่เลี้ยงลูกให้ผมครับ
ถึงแม้ผมเป็นคนแบบว่าไม่ดีเลยครับ
ไม่ไม่เคยมีอะไรดีในครอบครัวเลยครับ
มีแต่เอาตังค์ในครอบครัวออกจากบ้านมีแต่เสียกับเสียครับ
ทำอะไรมีแต่สร้างความเดือดร้อน
ผมขอโทษครับ
คิดดีทำดีเด้อลูกเอ้ยต่อไปนี้
ทุกวันนี้แม่ผมก็ทำงานหาเลี้ยงทุกคนในครอบครัวครับ
ทั้งที่ขาเขาก็แบบว่าไม่ดีนะครับ
สัญญาว่าผมจะ ปรับปรุงตัวตัวเองครับให้ดี
ให้ดีเลยครับทำให้ตัวเองมีอนาคตที่ดี
แล้วก็ทำให้แม่ตัวเองภูมิใจครับ
ก็ให้อภัยลูกทุกอย่างเพราะว่าเราก็ไม่ค่อยได้ดูแลเขาใกล้ชิด
มีแต่ตากับยาย แล้วเราก็เป็นคนหาแต่เงินอย่างเดียว
ทุกวันนี้ก็พยายามทำงานหนัก
เพื่อที่จะหาเงินไปไถ่ที่นาให้แม่คืนให้ได้
ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะได้สักที
อยู่ไร่มันนี่เดือนกว่าแล้ว

พันเลย นั่นคือภาพเรื่องราวชีวิตของคุณเล็กนะคะ
พบกับเธอเลยนะครับคุณเล็กนะครับ
สาวไร่มันขยันสู้เพื่อหยุดหนี้ครับ
ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีครับ
ร้องได้ให้ล้าน

แล้วเงิน

สินสอด ของของน้องอา

ครับ แปดหมื่นครับ ค่ะ แปดหมื่น ค่า

แค่นี้นะครับ
ตาจ๋า

คะ

ยังไง

แสนบาทค่ะ หนึ่งแสนบาท

ขอบคุณครับ

เ

กวดร้องเพลง จ้ะ

นักร้องรอบตัดสินเขาบอกว่า

กว่าคนครับเขาก็มีรางวัลให้มีผ้านวมผืนหนึ่ง

จากระยะเวลาที่เราไปตกรถแล้วเราประกวดจนชนะ
จนมาถึงตอนนี้กี่ปีแล้วพี่เล็ก
ตั้งแต่สมัยทำสนามบินสุวรรณภูมิ
เป็นแอร์โฮสเตสเหรอคะ ไม่ใช่
ไปก่อสร้าง เราไปก่อสร้าง
ก็น่าจะมีโอ้ยก็ต้องเป็นสิบกว่าปีแล้วนะฮะ
เอาละครับคุณเล็กเพลงนี้ต้องร้องเลยนะครับ
แต่ยังมีสิทธิ์มีสิทธิ์ใช้สิทธิ์ของผู้แข่งขันทุกท่าน

มีหกแผ่นป้ายคุณเล็กเลือกได้สามแผ่น
ตัดสินใจให้ดีนะครับคุณเล็กตอนนี้ต้องร้องแล้ว

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ค่ะ คุณเล็กนะครับตัดสินใจไม่ใช้ตัวช่วยในเพลงแรกนะครับเพราะฉะนั้นต้องร้องให้ถูกต้องร้องให้ชัดร้องให้ครบเนื้อทุกท่อนจนกว่าดนตรีจะจบลงนะครับค่ะ

นี้ไปรับหนึ่งหมื่นบาทพร้อมนะครับคุณเล็กครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ ขอให้โชคดีค่ะพี่เล็ก
โชคดีครับพี่เลง
บ้านทุ่ง หนีเข้าเมือง

ให้เขาทั้งสองครองรักสุขสันต์ร่มเย็น
ผู้ตัดสินใจ
รถไฟ เทียบชานชลาบางซื่อ
หัวอกเราหรือเหมือนคนสัตเซ เร่ร่อนเรื่อยไป
ป่านนี้เขานั้นคงเข้าเรือนหอสมใจ
แต่ตัวเรามายืนร้องไห้
ช้ำใจอยู่ที่สถานี
ลืมแล้วละนะความช้ำที่บ้านนาไร
เข้ากรุงมุ่งชีวิตใหม่ใครเนาะใครที่จะปราณี
สาวหน้าใจซื่อแต่หัวใจเดี๋ยวนี้ปนปี
โปรดจงเมตตานะพี่ถ้ารักน้องนี้

วันนั้นเสียงคนเยอะอย่างนี้ไหมครับคนเยอะไหมฮะวันนั้นที่มีคนดูอยู่
ประมาณเป็นร้อยไหมฮะ ถึงค่ะแล้วเขาปรบมือกึกกล้องอย่างนี้ไหมคะพี่เล็ก
ปรบมือตั้งแต่ขึ้นครั้งแรกเลยค่ะ นะครับ อ๋อนะฮะ ตั้งแต่คำแรกที่เราร้องเลย
มาดูกันเลยครับ สำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเล็กนะครับร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท คุณเล็ก ร้อง
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเล็กนะครับ